คุณผู้ชมฮะโซเชียลอุบลเขาแชร์กันสนั่นเลย

เพราะตำรวจไปถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
และทีนี้มีรถสไลด์จะเอารถที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น

ไม่ต้องยุ่งเลยนี่อย่ามาเก่งกับกู
ตำรวจพูดกับคนขับรถสไลด์แบบนี้นะครับ

ไม่ได้พูดไม่ดีด้วย มีแต่ใส่แบบเต็มระบบ ใส่แบบว่าเต็มที่เลย ก็เลยว่างงว่า มันผิดขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่า เราก็ได้ รับการติดต่อมาจาก ไอ้เจ้าของรถเลย เราก็ไปตามหน้าที่ ถึงผมไม่ได้สไลด์เข้าโรงพักผมก็เก็บค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมครับผมก็เก็บค่าใช้จ่ายจากผู้ว่าจ้าง
อันนี้ฝั่งรถสไลด์นะเขาอธิบายแบบนู้นว่าตำรวจมาเต็มแก๊กเต็มคาราเบลเลยนะฮะผู้สื่อข่าวเนี่ยก็โทรศัพท์ไปพูดคุยกับตำรวจในคลิปเหมือนกันนะของสพเดชอุดม
ตำรวจ ชี้แจงแบบนี้คือรถเนี่ยต้องสงสัยว่าเป็นรถที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และกลัวว่ารถสไลด์เนี่ยจะมาเคลื่อนย้ายรถคันนี้หนี ไม่นำไปจอดเป็นของกลางที่โรงพัก ผมก็เลยโวยวายตามคลิปบอกว่าอย่าเอาไปไหน เดี๋ยวตำรวจจัดการ ใอ้าวแล้วยังไงอะ อ๋อแล้วเอาไปเลย อ๋ ออ่า คือใช้รถลากเนี่ยที่ตำรวจมีอยู่ที่ ตำรวจ มีตำรวจบอกแบบนี้ อ่า ช่ ฮะ เออ ตำรวจบอกแบบนี้ ทีนี้เราก็สอบถามเจ้าของรถเจ้าของรถยืนยันว่ารถยนต์เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างมีเอกสารชัดเจนเรื่องนี้อะ
ดี๋ยวต้องรอฟังจากปากของผู้บังคับบัญชาตำรวจนายนี้อีกทีในการสอบสวนนะนะ ขณะนี้ทีมข่าวของเรากำลังเดินทางไปสัมภาษณ์ที่โรงพักหากมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อไปถึงเหตุและผลของแต่ละฝ่าย ค่ะ ค่ะ